ให้ต่อนะคะสำหรับคดีที่หนุ่มองค์การเพศรัชกรรมเนี่ยถูกตำรวจสอนอดุสิตยิงเสียชีวิตที่หน้าสอนอเลยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางแม่ของผู้ตายบอกว่าแม่อยากขอเปลี่ยนชุดตำรวจที่ทำคดีทั้งหมดค่ะ
ใหม่ให้หมดเลยเพราะแม่กลัวว่าแม่จะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการสวดพระอภิษฐรรมศพของนายปิยพงศ์รุ่งวิทยากุลวัย ยี่สิบแปด ปี
เจ้าหน้าที่องค์การเพศรัชกรรมที่ถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงคืนเขาดาวปีใหม่นะคะ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นพิธีชาปนกิจแล้ว
เตรียมจะไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคงหรือหมู่ริว

แล้วคือสอนอที่รับผิดชอบท้องที่

แม่ก็บอกว่าแม่ไม่มั่นใจ
เพราะเป็นพวกเดียวกันแม่ไม่มั่นใจว่าแม่จะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
ซึ่งครอบครัวเนี่ยนำศพนายปิยพงศ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดจันทร์สโมสรเขตดุสิตเนี่ยแหละค่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้สวดอภิษฐรรมคืนสุดท้ายแล้วนะคะ
ญาติพี่น้องเพื่อนก็มาร่วมฟังสวดเป็นคืนสุดท้ายด้วย
เพื่อนก็เอาภาพที่ถ่ายร่วมกันกับนายปิยพงศ์มาตั้งไว้ที่หน้าโรงศพ
แล้วก็เขียนข้อความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ
เขียนไว้แบบนี้รูปภาพที่เคยใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
เดินทางมาร่วมงานศพวันสุดท้ายนี้ด้วยนะคะ
อย่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ของสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์หรือว่าหมู่ริวคนยิงอะ
บอกว่าจะเดินทางมาแสดงความเสียใจกับครอบครัว
แต่สุดท้ายแม่ไม่ได้มานะคะ
แม่บอกว่าสามีป่วยก็เลยต้องรีบกลับต่างจังหวัด
ก็เลยไม่ได้มากราบแสดงความเสียใจหรือว่ากราบศพอะไรยังไง
แต่ก็มีการพูดคุยกันกับทางแม่ของนายเปียพงศ์ผู้ตายค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอัธวิทย์มีอึกอักอยู่เหมือนกันนะจังหวะที่พูดคุยกัน
เดี๋ยวลองดูบางช่วงบางตอนนะว่าเขาคุยอะไรกัน
ผมว่าคุยตรงนี้ผมว่าก็ไม่จบนะคุณแม่นะ ก็ก็สงสัยก็อยาก คือผมมาผมมาเนี่ยนะผู้บัญชานะ
นี่เจอคำถามแม่ถามแค่สั้นว่า
ตำรวจได้สิทธิพิเศษเหรอเวลาโดนจับไม่เห็นต้องใส่กุญแจมือเลย

คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่จันเพลก็บอกว่าเสียใจนะคะ
ทางครอบครัวผู้ก่อเหตุไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
อย่างน้อยก็น่าจะเดินทางมาให้กำลังใจกันบ้าง
เพราะแม่สูญเสียลูกชายไปทั้งคน
คุณแม่บอกว่าทีแรกจะไม่เผาศพลูกชาย
เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่ก็ปรึกษากันในครอบครัวว่าจะอโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานเอาไว้แล้ว
ตัดสินใจจะชาปนกิจศพลูกชายพรุ่งนี้ค่ะ
เพราะเชื่อว่าคงเป็นเวรเป็นกรรม
ที่ลูกชายกับผู้ก่อเหตุทำร่วมกันมา

ตำรวจเอกธิรยุทธ์ยังจับสลากของขวัญ

ผู้ก่อเหตุยังบอกว่าจะเอากระเป๋าไปใส่ปืน

ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่ตอนนี้แม่บอกว่าก็สบายใจขึ้นบ้างในเรื่องของคดีนะคะ
เพราะว่าทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบัน๑

และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ซึ่งแม่ไปขอดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ทางตำรวจบอกว่ากล้องไม่ได้เสีย
แต่แม่ก็กังวลว่าผู้ก่อเหตุจะหลบหนีหลังได้รับการประกันตัว
พรุ่งนี้แม่จะไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เพื่อขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนและตำรวจชุดทำคดีใหม่

ก็คือเป็นตำรวจสอนอพื้นที่ที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ก็กลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้า ก็เสียใจนิดนึงค่ะเสียใจค่ะเขาก็น่าจะนึกถึงแม่มั่งน่าจะมาหาลูกแม่มั่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาเคารพศพน้องกันบ้าง
กำลังทำเรื่องจะขอย้ายไปส่งกองปราบปราม แม่ก็ทำเรื่องพรุ่งนี้แม่จะไปเดี๋ยวยังไงเชิญพี่ๆนักข่าวไปด้วยกัน แม่จะส่งคำร้องไปแม่จะไปส่งคำร้อง

พันตำรวจเอกอธวิทย์สายสืบรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งก็บอกนะคะว่า
คดีนี้เนี่ยมันก็มีข้อมูลหลายอย่างที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบสำนวนด้วย
ส่วนเรื่องการประกันตัวก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมายนะคะ
สำหรับความกังวลใจของครอบครัวผู้เสียชีวิตที่กลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
ก็ให้ความมั่นใจไปแล้วนะคะว่ายังไงจะดำเนินคดีตามกฎหมายแน่
ล่าสุดมีการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงแล้วด้วยนะคะ
แม้ผู้ต้องหาจะก่อเหตุนอกเวลาราชการ
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นคดีอาญามีโทษถึงไล่ออกหรือให้ออกจากราชการ
เรื่องต้นแจ้งข้อหาไปแล้วนะคะสามข้อหาคือ
พกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะ
และข้อหานักสุดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
แต่ว่าหมู่ริวหรือว่าสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์ได้รับการประกันตัวไป
ในชั้นศาลนะคะนี่แหละคือสาเหตุที่แม่ของผู้ตายบอกว่า
โทษก็ร้ายแรงโทษก็หนักแต่ทำไมได้รับการประกันตัว
แม่เลยไม่แน่ใจว่าแม่จะได้รับความเป็นธรรมไหม
แล้วแม่จะปลอดภัยหรือเปล่า ค่ะ